ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมาอ่านข่าวเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ถือว่าสถานการณ์ภัยแรงหลายพื้นที่เริ่มเจอแล้ว
อย่างเกษตรกรเขาบอกว่าเกษตรกรที่อ่างทองเนี่ยปลูกข้าวเอาไว้
ก็เจอกับภัยแรงเนี่ยแหละค่ะจนทำให้ต้องสูบน้ำจากคลองชลประทาน
เพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวไม่ใช่แค่ที่อ่างทองเท่านั้นคุณผู้ชม
ที่สุรินทร์ก็เจอค่ะเป็นพายุฤดูร้อน
แล้วก็เกิดขึ้นในวันมงคลวันแต่งงานด้วย
เลยทำให้พายุฤดูร้อนพัดเอาเต็นท์ข้าวของเสียหายกระจัดกระจาย

ป้าลงมาเลยป้า

นี่เป็นทั้งภาพทั้งเสียงที่มีความกลหนวุ่นวาย
ขณะที่พายุฤดูร้อนหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า
ลมบ้าหมูเนี่ยนะคะพัดถล่มเต็นต์

สว่างพัฒนาตำบลตานีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไม่ต้องบรรยายเยอะเลย
ก็คือลมหอบเอาเต็นต์ทั้งหลังลอยขึ้นนานกว่าสองนาที
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันจับเอาไว้นี่แหละค่ะ
และชาวบ้านเขาบอกด้วยนะคะว่าหลังเสร็จสิ้นพิธีมงคลสมรสขณะที่
เกิดพายุหมุนบริเวณท้ายหมู่บ้าน ก่อนที่จะหอบเอาดินเอาเศษต่างๆ ปลิวขึ้นหมุนวนเป็นเกลียว พัดเข้าหาเต็นท์จัดงานอย่างแรง จนทำให้เต็นท์เนี่ยล้มลงมาทับแขนชาวบ้านได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนชาวบ้านบางส่วนก็ตกใจแล้วก็ร้องกรี๊ดวิ่งหนีกันจ้าละวันเลยนะคะ
แต่จากที่ชมคลิปเมื่อสักครู่ยังมีคนขำนะ

เพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไม่แรงไงแต่พอหลังนี้เริ่มแรง

ไปดูกันต่อที่จังหวัดกรสินหน่อยคุณผู้ชมครับ
ก็เกิดฝนตกลงมาหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอำเภอเมือง
ก็ไปส่งผลดีกับนาข้าวเพราะว่าขาดแคลนน้ำฝนตกมาก็มีน้ำเลี้ยงข้าว
ชาวบ้านก็บอกว่าก่อนหน้านี้ต้องประสบกับปัญหาความแห้งแรง

กระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ

ช่วยเหลือหล่อเลี้ยงต้นข้าวได้บ้างไม่ให้ยืนต้นตายเสียหายไป
แต่ว่ายังต้องเร่งหาแหล่งน้ำสำรองไว้ใช้ในช่วงหน้าแรงต่อไปนะครับ
อยากให้ฝนที่ตกที่กาลสินเนี่ยนะคะมาตกที่อ่างทองด้วยจังเลย
เพราะว่าที่อ่างทองตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ภัยแรงเริ่มส่งผลกระทบนาข้าวในพื้นที่ตำบลป่างิ้วที่อำเภอเมือง
ทำให้ข้าวบางส่วนก็เริ่มที่จะเหี่ยวเฉา
เกษตรกรเองก็ต้องช่วยกันตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณคลองชลประธาน
เพื่อที่จะสูบน้ำไปตามคลองเข้านาข้าวนับพันไร่
ที่ตอนนี้กำลังจะยืนต้นตายรวมถึงทั้งสวนเกษตรแล้วก็บ่อปลาด้วยนะคะ
นายชะลอเกรดโพทองอายุ หกสิบสาม ปีก็บอกกับทีมข่าวของเราค่ะ
บอกว่าโอ้โหปีนี้แรงมาเร็วกว่าปกติ
น้ำในคลองชลประธานสาขาต่างๆก็แห้งขอดอย่างรวดเร็วค่ะ
กังวลว่าต้นข้าวที่ลงทั้งทุนลงทั้งแรงปลูกเอาไว้
แล้วก็ใกล้กับช่วงเก็บเกี่ยวจะแห้งตายจะเสียหาย
โดยเกษตรกรในสามหมู่บ้านก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะคะ
สูบน้ำต่อชีวิตให้กับต้นข้าวที่ใกล้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวอีกเดือนหนึ่งค่ะ
แล้วก็เป็นการต่อชีวิตให้กับพี่น้องเกษตรกรเองด้วยนะคะ